ต่อไปนี้ก็ต้องเตือนทุกคนนะ
จะไปแชทคุยในเฟซบุ๊คกับใคร

เช็คก่อนเขามีคู่มีแฟนมีสามีภรรยาหรือเปล่า

ตามไปไล่กระทืบถึงหน้าร้านเลยครับ

จังหวะคือพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ก้มกราบคือต้องนั่งแล้วคือก้มกราบแล้ว

แต่ว่าผู้ชายคนนี้เตะเลยฮะนะฮะ
ก็เป็นเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้

แต่เด็กมันไหว้แล้วก็ไม่น่าไปเตะมัน

ในภาพมีผู้ชายเสื้อน้ำเงินสวมกางเกง
บ็อกเซิร์นก็ยืนอยู่หน้าร้านสรุปซื้อ

ออกไปนั่งลงแล้วก้มกราบเท้า
แต่ว่าชายเสื้อน้ำเงินนั้นเหมือนจะไม่ฟังอะไรฮะ

มีคนเข้าไปคอมเมนต์ไปแชร์กันเยอะแยะมากมาย
ก็ต่อว่าผู้ชายคนเสื้อน้ำเงินไปนะครับ

นุชชนาธิ์ผู้กำกับการสพ

คำวงศาอายุยี่สิบสองปี

ก็คือชายที่ใส่เสื้อน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็น

แล้วก็ตามตัวชายที่ก้มกราบ
ก็คือนายพานุบรินสุวรรณสิน

ว่านายพานุรินแอบไปมีความสัมพันธ์

ตามไปหาที่ที่ร้านที่ทำงานอยู่แล้วก็ก่อเหตุขึ้นมา
เรื่องต้นขอโทษเพราะว่าเขายั้งอารมณ์ไม่อยู่ในขณะนั้นที่เตะเข้าไปนะครับ
ส่วนผู้ถูกกระทำบอกว่าเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ด้านชู้สาวกับผู้หญิงคนนั้นเลย
แต่ยอมรับว่ามีการแชทติดต่อกันจริง
แต่เป็นการพูดคุยเพื่อขอคำแนะนำคำปรึกษาด้านการศึกษาเท่านั้นเอง
นี่อยากรู้เหมือนกันนะว่าประโยคไหนที่ทำให้ฝ่ายสามีรู้สึกว่าอ่านแล้วรับไม่ได้
ตำรวจเขาก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยหลังได้คลิปแล้วเนี่ยนะฮะผู้บังคับบัญชาก็สั่งการให้จับกลุ่มเลย
เพราะว่าถือว่าทำเกินกว่าเหตุซึ่งก็ต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
แต่เราก็ยังไม่ได้ฟังความจากฝ่ายผู้หญิงว่าจริงแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ

อืมระวังกันด้วยนะ
เขามีเจ้าของแล้วก็อย่าไปยุ่งกับของของเขาเลยนะคะ